ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะแน่นอนว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวัง
นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะตอนนี้กรมควบคุมโรคบอกว่า
ต้องดูแลสุขภาพกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะโรคปอดบวม
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูสถิติตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
พบผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคปอดบวมตอนนี้เสียชีวิตแล้วเกือบ สองร้อย คนค่ะ
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ช่วงนี้มีประชาชนเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพิ่มมากขึ้น
เพื่อเข้ามาสักการะแล้วก็ร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ประกอบกับประเทศไทยก็กำลังเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว
ทำให้หลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกชุกและบางพื้นที่อากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นลงแล้วด้วย
ก็เลยแนะนำประชาชนนะคะให้ดูแลระมัดระวังสุขภาพตัวเอง
โดยเฉพาะโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจเช่นโรคไข้หวัดใหญ่
ปอดบวมที่ติดต่อได้ง่ายในกลุ่มคนที่อยู่รวมกันอย่างแออัด
โรคติดต่อระบบทางเดินอาหารที่มากับอาหารและน้ำดื่มที่ไม่สะอาด เช่นโรคอาหารเป็นพิษค่ะ
จากข้อมูลเฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพของสำนักประบาดวิทยากรมควบคุมโรค
รายงานนะครับว่าตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
พบผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน

โรคปอดบวม หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสอง คน
เสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคน
โรคอาหารเป็นพิษ แปดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คน
ไม่พบรายงานผู้เสียชีวิตและโรคไข้เลือดออก สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน

จากนี้ข้อมูลยังพบอีกว่าโรคปอดบวมเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของโรคติดเชื้อทั้งหมด
และมักจะเกิดเป็นโรคแทรกซ้อนตามหลังโรคทางเดินหายใจ
โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ
เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากกว่าปกติครับ
ตอนนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะต้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
รายงานพบว่าผู้ป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ตอนนี้มีอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งติดต่อจากการไอจามรถกันดังนั้นคนที่มีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่
แม้จะเป็นอาการไม่มากก็ควรที่จะหยุดพักรักษาตัวจนกว่าจะหายเป็นปกติ
ใส่หน้ากากอนามัยมันล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่อย่างสม่ำเสมอ
เพื่อป้องกันการแพร่ของเชื้อโรคนั่นเอง